ส่วนสัตว์ที่เราเห็นต่างนานา
บางตัวมันก็ถูกกันบางตัวมันก็ไม่ถูกกัน

แต่ว่าดิฉันจะพาไปดูเพื่อนรักคู่สีต่างสายพันธุ์คู่นี้
ขยี้ตาดีซีกันจริงเหรอจ๊ะเนี่ย
นี่ไงมาเป็นดูโอ
แมวกับหนูมันคู่กัดกันนะ
นั่นสิ แมวกับหนูคู่ปรับตลอดกาล
แต่ดูทำไมหยอกล้อกันหนุงกันหนิงกันสนุกสนานขนาดนี้แม่

นั้นอะแต่นี่คือเล่นกับหนูนะคุณผู้ชม มันเป็นไปได้
เหรอเนี่ยเออนั่นน่ะสิคะนั่นสิถึงบอกขยี้ตาดูดีจริงหรือเปล่า
แต่ความน่ารักน่าเอ็นดูที่เกิดขึ้นของแมวและหนูเนี่ยนะคะ
ก็คืออยู่ที่บ้านของร้อยตำรวจตรีมณัฐสมมิตร
รองสารวัตรจราจรสพประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี
หมวดมณัฐเนี่ยเล่าให้ฟังว่าแมวตัวนี้นะ

ได้มาจากเพื่อนคนนึงตั้งแต่ที่มันยังเล็ก
ตอนที่ขอเพื่อนมาเนี่ยก็กะว่าจะเลี้ยงบิงซูเอาไว้เพื่อช่วยปราบหนู
เลี้ยงแมวไว้ปราบหนูเพราะว่าที่บ้านพักเนี่ยหนูมันเยอะ
แต่ว่าเลี้ยงไปเลี้ยงมาสถิติของการปราบหนูของเจ้าปิงซูเนี่ย
มันลดลงเรื่อย มันดูแบบมันจะไหวไหม
เจอหนูร้อยครั้งเนี่ยทำไมปราบไม่ได้เลยสักครั้ง
แถมยังมาหยอกล้อเล่นกันสนุกสนานแบบนี้
คือเขาให้ไล่หนูมันกลับไปชวนหนูมาเล่น
ยังไงล่ะพี่เขาเลยแบบเอ๊ะเข้าใจอะไรผิดไหมบิงซู
พี่หมวดมณัฐให้มันกินอะไรฮะ
ทำไมมันดูเป็นมิตรกับหนูซะอย่างนั้น
หรือยังไงทำไมเป็นอย่างนั้นไปได้
แต่ก็ท้ายที่สุดแล้วตอนนี้ก็เลี้ยงไว้กันทั้งคู่

ท้ายตอนนี้ ต้องเลี้ยงหนูด้วยเหรอคะต้องเลี้ยงหนูให้เป็นเพื่อนเล่นแมว

จริง เพราะไอ้แมวตัวนี้ไปชวนหนูมาด้วย
เวลาแมวมันจะจับหนูมันก็ทำแบบนี้นะ
แต่มันก็ชอบตะกุยตะกุยอย่างนี้นะเหมือนจะเล่นก่อนเล่นกับเหยื่อ
มันเหมือนกับว่าแมวมันจะเห็นอะไรที่มันแบบดุ๊กดิ๊กอย่างนี้มันจะเล่น

ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้หนูตายไหม
ไม่แน่ใจเพราะปกติว่าธรรมชาติของแมวมันจะมีการเล่นตะปบไปตะปบมาแบบเรื่อยแบบนี้อยู่แล้วนะคะ

สกิลการจับหนูของแมวที่ ลดลงเรื่อยนะคุณผู้ชม